แต่นี้ออกไม่ได้แต่นี้ออกไม่ได้ อุ้ยระวังค่ะ โอ้โห อันนี้ห้าร้อย
ห้าร้อยสามสิบแรงม้า แรงมาก แรงกว่ารถปอร์เช่ นี เคยลอง่ ขับมาบ้างยังคะ รถรถไฟฟ้าผมอยู่

มีโทรศัพท์เก่าไม่ได้ ใช้ไม่ได้แล้ว เราออกไอ้นี่ราชการนำมาใช้บ้างได้ไหม แล้วพอ ราชการนำมาใช้บ้างใช่ไหมคะ
นี้หน่อยค่ะ หันมายิ้มนะท่านนายก ได้แค่นี้กระจกได้แค่นี้ค่ะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปหลังครับเลื่อนไปหลัง มีการเพิ่มจุดชาร์จ ชาร์จไฟเนี่ยค่ะเพราะว่าต่างจังหวัดอาจจะยังมีน้อยอยู่
อันนี้ก็เป็นจุดที่ดี ผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราโปรโมทกันน้อยไปนิดนึง
ตามสถานที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าในตามคอนโดเนี่ย
แล้วก็มามีการมาเพิ่มมาเรื่องของการชาร์จ อี วี นี่เข้ามาเสริมเยอะมาก
นะครับหลายๆบริษัทเองก็เริ่มเข้ามาขายที่นี่เยอะนะครับ

ผมว่ามันก็ต้องดูเรื่องเรื่องงบประมาณด้วย
เหมือนกันว่าถ้าเกิดครบแล้วก็ต้องมี อายุการใช้รถก็มีใช่ไหมครับอันนี้ก็
ขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะที่ดี ผมว่าเดี๋ยวจะไป ฝากเตือน
รื่องฝ่ายเลขาจะไปสั่งการในคณะรัฐมนตรีด้วยนะว่าให้ลอง
ให้ลองพิจารณาเอารถ เอารถไฟฟ้าเข้ามาใช้นะครับถ้าเกิดต้องดูที่
ค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือทำให้อากาศสะอาด นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ได้ว่า จะมีนโยบายรถคันแรก อี วี อะไรอย่างนี้ ยังไม่ได้คิดครับคิดว่ายังครับยังไม่มีครับตรงนี้ตรงนี้ผมว่า
เราไม่ใช่ประชานิยมเราคิดว่า อี วี นั้นเป็นโลก
มันเป็น ยานยนต์ที่ทำให้อากาศสะอาดขึ้นนะครับไม่มีการปล่อย คาร์บอนออกมานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้ สวัสดีครับ